ต่อกันที่ความสวยความหล่อของหนุ่มสาวแก๊งนี้เป็นเหตุกันหน่อยดีกว่านะคะ
ต้องไปแจ้งความกันแหละเพราะว่ามีคนนำรูปนำภาพไปใช้กับสินค้าปลอมนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะเหล่าคนบันเทิงถูกมือดีฉวยโอกาสไปผลิตสินค้าของปลอมออกมาขายค่ะ
ซึ่งก็มีผู้เสียหายหลงเชื่อเนาะไปซื้อตามมาใช้เป็นจำนวนมาก
จนทางเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวจริงเนี่ยต้องโรคเข้าแจ้งความกับกอง
บังคับการปรับปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างไวเลยค่ะ
สามารถจับผู้ผลิตของปลอมออกมาขายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
และเมื่อวานนี้ค่ะตัวแทนคนบันเทิงที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ

แพทย์นับประพามาริโอเมาเลอร์และคริสหอวังค่ะ
นำกระเช้าดอกไม้เข้าขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งทั้งสามคนยังฝากเตือนผู้บริโภคทุกคนนะคะ
ว่าให้ตรวจดูสินค้าให้ดีก่อนซื้อใช้
เพราะผลที่ได้รับเนี่ยอาจจะไม่คุ้มเสียค่ะ

เพราะว่าทราบมาว่ามีแบบว่าของปลอมออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ซึ่งเราทุกคนก็เป็นพรีเซนเตอร์ก็เป็นห่วงผู้บริโภคนะครับ
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเช็คให้ดีนะครับ
มันอาจจะมีผลข้างเคียงมากกว่าการที่คุณจะเสียเงินไปปะ

ที่ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยได้สวยอย่างปลอดภัย

ไม่ใช่ดูแค่ว่าราคามันถูกนะคุณผู้ชมนะ